ผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat.
Thai Fighter This is the pre-event น้องกายครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลแบบนี้คือดาร์บี้แมตช์ เป็นการพบกันระหว่างสองนักชกนะฮะจากเมืองยะโม คนบ้านเดียวกันครับ ครับผม จริงเหรอครับพี่ คนบ้านเดียวกันใช่ไหม โอ้โหไม่
ธรรมดานะฮะคุณผู้ชมครับต้องจับตาดูคู่นี้ให้ดีๆนะฮะเราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ไฟต์ชนะ ห้าสิบหก ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสอง ไฟต์ครับ
Fighting of the blue corner from นครราชสีมา province and his professional record.
และ๒๒ครั้ง
น้อยโอเพชรน้ำหนึ่ง มาถึงทางมาถึงทางด้าน
ครับ อย่างที่บอกครับคนบ้านเดียวกันเจอกันวันนี้สนุกแน่นอนนะครับ
Corner from นครราชสีมา province and his professional record fifty-four win, sixteen losses and two draw. Put your hand together and welcome เพชร
ลาพอพัทระ เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ
แชมป์ครับเพชรศิลาพอพัฒระนะครับ

ครั้งที่เวทีแห่งนี้ครับ วันนั้นเป็น

ครั้งครับเพชรธนพยักษ์น้อย ชื่อจริงชื่อนายวรินทร์สายสมรครับ
เจ้าของฉายาแฝดเทวดาจากตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมา ยี่สิบสาม ปีครับ

สามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับจากค่ายมวยอเพชรน้ำหนึ่ง
มีแฝดอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพยัคฆ์เล็กครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับมีดีกีเป็นถึงแชมป์ครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบ กิโลกรัมครับเพชรศิลาพอพัทระครับ

สายเมืองย่าโมจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา

สามฟอร์มหลังนี่ไม่แพ้ใครเลยครับจากค่ายมวยลูกบ้านดอนครับ
ดาร์บี้แมตช์เมืองโคราชครับแล้วก็เป็นการล้างตา

ทางด้านพยัคฆ์น้อยนี่เคยแพ้มาครับแบบฉิวเฉียดครับในวันนั้น
เพชรศิลานั้นเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์นะครับ
ในขณะที่พยักน้อยนั้นแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์แต่คู่แฝดของเขาก็พยักเล็กนั้นเป็นแชมป์นะครับ
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามกันได้ครับ
ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาครับหรือว่าบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
หรือว่าหากสะดวกครับที่จะมารับชมครับเดินทางมาได้ครับที่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอ
ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง สตูดิโอที่ เก้า ครับ
เราเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ
เมื่อสักครู่นี้คู่ที่ผ่านไปครับก้องเชียงดาวพลิกครับ
โอ้โห เร่งแรงแซงผ่านเลยครับ
ต้นนั้นหลักเหลี่ยมมวยเป็นรอง
แต่ปลายนั้นอาศัยลูกขยันแล้วครับก้องเชียงดาว
วันนั้นที่เจอกันนี่ทางด้านเพชรศิลานี่ยังไม่ได้เป็นแชมป์นะครับ
แต่วันนี้มีดีกีไปถึงแชมป์กลับมาเจอกับพยัคฆ์น้อยอีกครั้ง
เอาละครับทางด้านเพชรศิลาไหว้ครูจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนพยักน้อยดูครับลีลาแม่สวยงามครับ
มีฝาแฝดนั่นก็คือพยักษ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่งครับ
ตัดไม้ข่มนามครับทางด้าน พยักน้อย
รูปร่างปาดหัวตัวเท่าครับ
วันนี้ชกกันในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
กำนันประเสริฐนะครับ ให้เกียรติขึ้นไปถอดมงคลให้กับ
ทางฝั่งของเพชรศิลาแชมป์นะครับ

ครับ วันนี้พานักชกในสังกัดสองคนครับ
นั่นก็คือฟ้าลิขิตศิษย์กำนันประเสริฐ
แล้วก็ชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐที่จะชกในคู่ต่อไป
วันนี้ให้เกียรติขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรศิลา
ซึ่งคนแรกนั้นฟ้าลิขิตต้องบอกว่าคาถานั้นขลังแหละครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกบ้านเงินอปิติศักดิ์ลงมา
มาดูคู่นี้ครับว่าคาถาของกำนันประเสริฐจะขลังอีกหรือเปล่าครับ
เอาละครับ คู่รองของรายการครับ
มุมแดงมีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนครับ

วันนี้มาตามล่าแค้นครับ

ดูครับว่าจังหวะจังหวะของไกลนั้นจะดีกว่าครับ
หุบขวาแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายของเพชรศิลาแล้วครับ ในขณะที่
ยักษ์น้อยนั้นเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดี นี่ครับดักด้วยแข้งซ้ายครับ
หัวด้วยขวาสวนคืนเข้าไป

ครับเดินถีบนำเข้าไปครับวันนี้

จังหวะตบด้วยฮุกขวาครับของธนาเพชรศิลา
พยัคฆ์น้อยพยายามจะย่างสามขุมเข้าใส่แล้วครับ

วางแข้งซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวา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
พยายามจะเป็นฝ่ายขยับไล่ต้อนเพชรศิลามาครับเกาะใน
ล็อกเอาไว้ครับโอ้โหแล้วทิ้งด้วยศอกซ้ายครับ
อันตรายเลยครับหลุดหลวมไม่ได้ครับ
เพชรศิลานั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับ
ศอกซ้ายแล้วก็จังหวะเตะก้านคอด้วยแข้งซ้ายนะครับ
เก่าเหลือเกินครับทางด้านเพชรศิลา
แข้งขวาของพยัคฆ์น้อยครับ อ่า อ่าครับ
จากกันที่แข้งซ้ายครับหมดยกที่หนึ่ง
เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามความมันกันอีกครั้งครับ
กับคู่รองของรายการผ่านไปหนึ่งยก
วันนี้ได้รับโอกาสล้างตาครับ

ปั้นซัดเข้าไปก่อนครับธนาเพชรศิลา
แล้วดูครับนี่ครับวันนี้เพชรศิลานี่มาครบเครื่อง
นี่ครับแม่หลอกด้วยสายตาครับอย่างที่ต้นเรียนครับ
แล้วขึ้นบนทันทีครับ เฉียวไปนิดเดียวเลยครับ
ติดการ์ดนิดเดียวพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเหมือนกันครับเพชรศิลา
เพชรศิลานั้น อดีตเคยซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับเสกสรรออกขวัญเมืองเลยครับ
แล้วก็หลังจากที่หยุดไปนาน เสกสรรก็เลยนำมาเสนอแล้วก็มาต่อยที่กับทีมงานครับ
เห็นเพื่อนนั้นไม่มีคิวต่อย ก็เลยเสนอมาที่นี่แหละครับ
จนได้เป็นแชมป์เลยครับธนาเพชรศิลาครับพยัคฆ์น้อยเกาะในทันที
เสนอมาอย่างเดียวนะครับไม่ได้รับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นครับเสกสรรออกขวัญเมือง
โอ้โหพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเจอแข้งซ้ายมาแล้วครับแข้งขวาของพยัคฆ์น้อย

หนึ่งสอง ผลักออกไปครับวางด้วยแข้งซ้ายคมจริงๆครับแข้งซ้ายของธนาเพชรศิลา
ซ้ายผ่านตลอดแล้วครับดูครับจังหวะดึงแล้วตบด้วยฮุกขวา
เตะแม่ถีบเข้าไปที่บริเวณกระจับครับ
น้อยพยายามจะเบียดเข้าไป แม้จะในวัย ยี่สิบแปด ปีครับแต่เพชรศิลารักษาร่างกายของตัวเองได้ดีอย่างมากเลยครับ
ต้องบอกว่ารู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วครับและความรับผิดชอบนั้น เกินร้อย
ที่สำคัญนั้นเขามีครอบครัวมีลูกมีภรรยานะครับ
มาอีกแล้วครับแข้งซ้ายโอ้เนื้อเน้นเลยครับ
ครับพยัคฆ์น้อยหัวด้วยขวากินฟรีไปได้เหมือนกันครับ
จะสร้างจังหวะให้กับตัวเองอยู่ครับพยัคฆ์น้อยเอ้า
ด้านพยัคฆ์น้อย เพชรศิลาตบด้วยหมัดแล้วตามด้วยแข้ง
เปลี่ยนเป็นมวยกาดซ้ายบ้างครับพยัคฆ์น้อย ต่อในเสียบเข่าขวา
ดูจังหวะหลักเหลี่ยมของเพชรศิลาแล้วครับต้องบอกว่าเขาพอตัวจริง
มาวางซ้ายเจอหมัดสวน
หาครับเจอศอกขวาของทางด้านพยัคฆ์น้อย

ดูครับ

ครับเจอศอกสวน

มาติดตามต่อครับ

หมดยกที่สองครับ

นี้ครับ

ซ้าย ตบด้วยฮุกขวา

แล้วนี่ครับตัดล่าง

เพชรศิลา เอาละครับ

นั้นครับ ยกที่ผ่านมา
ยายามจะเร่งเครื่องครับพยักน้อย
เดินทางมาถึงยกที่สามครับ
ยิ่งชกร่างกายยิ่งแกร่งครับทางด้านเพชรศิลา ครับ
นี่แหละครับแม่เปิดฉากมาทักทายด้วยแข้งขวา

เปลี่ยนการ์ดมาเป็นมวยซ้ายครับทางด้านพยัคฆ์น้อย
โอ้โหแล้วก็กระแทกหมัดยับขวานำร่องเลยครับ
ดูครับว่าทางฝั่งของเพชรศิลาจะแก้เกมอย่างไร

พยายามจะใส่ความเก่าครับบดกระแทกมาเอ้าเจอหมัดขวาครับน้ำกระจาย
สลับพยายามจะสลับวางแข้งขวาบ้างครับ
จะรูดมาเด้งตีซ้ายครับ

หนึ่งสอง อ้าวเลยครับงัดศอกขวาสวนคืน
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ

เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ

อาศัยความเก่าโอ้โหนี่ครับหลอกครับ
มีศอกมาเสริมครับในยกนี้ครับของทางด้านพยัคฆ์น้อย
ลาเด้งตี หลุดในมา

น้อยเบียดเข้ามาขวาวัดระยะ
ล็อกในพยายามจะกดแขนไว้
เข่าลอยเลยครับนี่แหละครับ อ่า
ไม่ได้ครับพยักน้อยแกมีอาวุธเยอะครับ

ถีบในแทงขวาอีกที
อย่างน้อยขยับเข้าไปพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว

ล็อกในดูความแข็งแรงครับพยัคฆ์น้อยตั้งคา
พยายามจะเบียดหมดยกครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ

ผ่านไปสามยกครับ
ระหว่างเพชรศิลาพอพัฒระครับ
กับพยักษ์น้อยอเพชรน้ำหนึ่ง
ดูครับจังหวะหัวด้วยแข้งสาดด้วยแข้งขวา

แล้วมีศอกขวาสวนเข้าไปเหมือนกันครับพยักน้อย
พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับพยักน้อย
ดูครับเพชรศิลาก็สวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกัน
นี่ครับมีหมัดมีศอกนำเข้าไปก่อนครับ
และเข่าลอยครับของพยักษ์น้อย
อาศัยลูกขยันแล้วครับคู่แฝดของพยักเล็ก

เอาละครับเดินทางมาถึงถึงยกที่สี่ครับ
เกาะในทันทีครับทางด้านพยัคฆ์น้อย

วงในครับทางด้านเพชรศิลาช่ำชองอยู่แล้วครับ
เสียบด้วยขวาตีด้วยขวาคืน

เพชรศิลาก็ไม่หนีพยายามจะเน้นที่ศอกซ้าย

ทนจริงๆครับทั้งคู่แล้วดู
โอ้โห อาศัยลูกขยันเลยครับ

อย่าค่ะ

พยัคฆ์น้อยวางแข้งขวาแล้วปักด้วยศอกขวา
เอาละครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับพยัคฆ์น้อย
พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับเพชรศิลา

มาครับติดตัวอีกครั้งครับพยัคฆ์น้อย

พยายามจะท้าดวนชวนแรก

ศิลาเหน็บด้วยเข่าพยัคฆ์น้อยพยายามจะกระชากเหลี่ยม สุดท้ายเป็นทางด้านพยัคฆ์น้อยครับ ตีเหน็บฝาก
เอาไว้เข่าลอยอีกครั้งครับบินมาเลยครับเอ้าเจอเหลี่ยมครับโอ้โหหัวทิ่มครับเราพยักน้อย ยังเก๋ากับเพชรศิลา
จะล็อกใน

มาครับทุกขยันต่อ
ลูกขยันของทางพยัคฆ์น้อย โอ้โหเสียงเชียร์ลั่นสนามเลยครับ
พยักน้อยเบียดเข้ามาเพชรศิลาพยายามตัดล่างพยักน้อยล็อกใน
เสียบซ้ายเสียบซ้ายทีต่อทีครับ
ฟันด้วยศอกซ้ายแล้วเกาะนายกดแขนหักมาวางด้วยแข้งซ้ายเต็มเต็มครับ
โหเนื้อเน้นเลยครับแข้งซ้ายของเพชรศิลา
ไม่มีหนีเหมือนกันครับเพชรศิลาเบียดมาวางซ้ายสวยหมดยกครับ
ผ่านไปสี่ยกครับ
มีความเก่ามีแข้งซ้ายครับที่เป็นอาวุธเด็ด

แต่อัปเปอร์คัทสวนคืนเข้ามา
พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับพยักษ์น้อย
เพชรศิลาพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายและแข้งซ้าย
แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับนี่ครับ

ดูครับนี่ครับหัวปากพื้นเลยครับ

ทิ้งด้วยซ้ายครับทางด้านเพชรศิลาเอาละครับ
ต้องบอกว่าเกมนั้นบีบหัวใจเลยครับ

เบียดกันไปเบียดกันมาตลอด
ครั้งที่แล้วเป็นทางด้านเพชรศิลานี่
เร่งแรงแซงทางโค้งครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้จะถูกย้ำแค้นหรือเปล่าครับพยัคฆ์น้อย

พุ่งเข้าใส่ทันทีเลยครับ

ขยับเข้ามาพยักน้อยเจอเหลี่ยมของเพชรศิลาอีกแล้วโอ้โห
เขาซ้ายสวยเลยครับดอกนี้แม่

ขวาของพยัคฆ์น้อยเพชรกีฬาตีซ้ายตีซ้าย

โอ้โหแข้งขวาเอ้าแล้วมีศอกฟันตามเข้าไปอีกทีครับ
ศิลาล็อกในพยายามจะเด้งด้วยเขาซ้าย

เพชรศิลาไม่หนีเลยครับกระโดดเข่าลอยใส่เหมือนกัน
นี่ครับแล้วต่อยเลยครับวงใน

โอ้ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครเลยครับ
แยกปั๊บหนีเข้าใส่ทันที
ศิลากดแขนไว้แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยอีกแล้ว
ความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
กระโดดถีบเลยครับเพชรศิลา
โอ้โหแล้วนี่ครับมาโชว์ในช่วงปลายยกครับ

น้อยล็อกในลากมา ตีไม่ได้ครับ สลับมา

โอ้โหช้าแต่ชัวร์ครับเพชรศิลา

ไหวชิงพลิบครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
ซ้ายยาวครับพยักน้อยคืนด้วยเข่าใน
ล็อกกดเอาไว้ครับกรรมการต้องแยกออกมา
โยกมาตัดล่างไม่ลงครับพยักน้อยล็อกคอ
แต่ดูครับเข้าทางเลยครับวงใน

กับคู่รองของรายการครับเพชรศิลาพอพัฒระครับ
มุมแดงแม่กำนันประเสริฐเชยพุษาครับขึ้นมา
ให้น้ำครับดูครับทิ้งด้วยซ้าย
ต่อยกันกี่ครั้งก็สนุกครับคู่นี้
ดูครับพยายามจะล็อกคอวางด้วยแข้งครับ
เจอซ้ายของธนเพชรศิลาสวนคืนเข้าไป
และนี่ครับโอ้กระโดดเข่าลอยเอาคืนครับ ดูครับ

ยักษ์น้อยล็อกในแล้วบินเข้ามาครับแต่ตีไม่ถนัดครับ
เจอกันครั้งที่สองครับก็ยังคู่ขี้สูสีครับ
ผลจะออกอย่างไรและรางวัลจะเป็นแบบไหนบนเวทีครับ

โอ้โห เรียกได้ว่าถึงเป็นคนบ้านเดียวกันนะฮะ
เรียกเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครนะฮะ
ลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที อ่านนิตยสาร

คุณผู้ชมครับคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์